อยากช่วยเหลือประชาชนครับให้พ้นจากคนที่ดัดจริตครับดัดจริตครับ
คนที่ไม่ดี เอ้า
เอ้ยทำอะไรอยู่วะ
บอกตรงครับยืนไม่ถึง
ไม่น่าจับมันเป็นตัวประกันเลย หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่เอง บักคำพานที่คนซาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่
บอกตามตรงว่าไม่ได้ดูอิดเลย

ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุด
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
คะแนนของทีมลูกครึ่งอีสานใต้ทิ้งห่างอย่างเป็นประวัติการ
ทำให้ตอนนี้ทีมสามแนวแจ๋วจริงต้องวางแผนสู้ให้รัดกลุ่ม
เพื่อชิงสองคะแนนในยกนี้มาฝากความหวังไว้ที่น้องน้ำเพชรด้วยนะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีนะครับมีความสามารถและมีน้ำใจนะครับมาวาดลวดลายเพื่อบ้านเกิดของพวกเขา
ทีมที่ชนะเลิศนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึงหนึ่งแสนบาท
ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับก็สามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปได้เช่นกันถึง สามหมื่น บาท
คณะกรรมการทั้งสามท่านพร้อมอยู่แล้วครับพี่หอยพี่ไอและพี่ตั๊กครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายกโดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้นพร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน
ต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
ในรอบที่สามยกที่สองนะครับน้องน้ำเพชรเลือกเพลงถอนคำสาบานนะครับของคุณอาสันติดวงสว่างนะครับ

เพราะเป็นเพลงที่ใหญ่และก็ยากครับผมก็เลยอยากใช้เพลงนี้ทดสอบความสามารถของตนเอง ในเวทีนี้ครับ

อะและน้องอิดนะครับน้องอิดเลือกเพลงสัญญาน้ำตาแม่นะครับของพี่มนแคนแก่นคุณนะครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับ
เพราะว่าเพลงนี้มีความหมายดีครับ แล้วผมก็อยากฝากเพลงนี้ให้เป็นคติเตือนใจให้ลูกๆทุกคนครับ
โอ้โห จะเป็นเลือกเพลงมากดีทั้งสองคนเลยเนาะพร้อมกันหรือยังครับ

ถ้าพร้อมแล้วลุยเต็มที่ไป น้ำเพชรลูกโตขึ้นอยากเป็นอะไร?
เป็นตำรวจครับ ครับ อยากเป็นตำรวจ อิดแล้วลูกอยากโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ

อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงอยากเป็นตำรวจอะ เออทำไมลูก เพราะเป็นอาชีพที่เอ่อมั่นคง
แล้วก็เท่ดีครับ
อยากช่วยเหลือประชาชนครับให้พ้นจากคนที่ดัดจริตครับดัดจริตครับ
คนที่ไม่ดี เออถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นนะไปเรียก

เมื่อสักครู่นี้ คนที่ ดัดจริตครับคนที่ไม่ดี เอาใหม่เอาใหม่อยากเป็นตำรวจเพราะอะไร เพราะอยากช่วยเหลือคนที่ดีๆครับให้คนที่ไม่ดีออกไปครับ ก็เป็นความฝันของเด็กๆนะลูกนะก็ตาม
ฝันของเราให้เจอกันแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องตั้งใจเรียนด้วยแต่
วันนี้นะครับเรามาสารฝันของเด็กน้อยดีกว่านะฮะมาจำลองเหตุการณ์
กว่าพี่แซค ดีไหมมาพบกับหนุ่มน้อยทั้งสองท่านนะครับที่อนา เอาได้

อยากจะเป็นตำรวจนักสืบในท้องเรื่องซ้าย

เร็วครับ และในหน่วยนี้
ครับมีครูฝึกใจดีท่านหนึ่งครับก็คือดาบตำรวจตรีหอย
เป็นครูฝึกในการใช้อาวุธ โอ้ควงปืน นี่ อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ
ปืนไวไง ปืนไวมาก ปืนลั่นซะนี่โอ้ และแล้ว

เราต้องหัดตะเบ๊ะกันก่อน

เพราะตะเบ๊ะแบบนี้ไม่ถนัดครับ

ให้ฉันดูหน่อยว่ามีความเร็วแค่ไหน
ดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากัน
นับหนึ่งสองสามแล้วชักปืนยิง

ที่เป็นผู้ร้ายแฝงตัวมาอยู่ในกองร้อยนี้

เกิดมีอาการบ้าคลั่งเมาโอเลี้ยง

ในขณะเดียวกันมีเด็กดีคนนึงนะครับ
ขายพวงมาลัยตามสี่แยก

เดินมาขายพวงมาลัยที่สี่แยกครับ
เพื่อที่จะนำเงินนี้ไปเลี้ยงคุณแม่เขา
พวงมาลัยครับ พวงละยี่สิบครับ

ขณะเดียวกัน

ไอ้ทำอะไรอยู่วะ

สภาพเนี้ยไม่น่าจับมันเป็นตัวประกันเลย

ก็รัวปืนไปที่คนร้ายทันที
พลาด ยิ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

เป็นศึกเพลงลูกทุ่งสัญญาสาบานนะครับผม
คนหนึ่งร้องเพลงถอนคำสาบาน
และอีกคนนึงร้องเพลงสัญญาน้ำตาแม่ครับผม

ก็เลยเป็นที่มาของศึกสัญญาสาบาน

ได้ทำตามความฝันฉบับย่อกันแล้ว
ช่วงหน้าต้องมาทำความดีเพื่อบ้านเกิดกันต่อ
น้องน้ำเพชรมาเอาใจแฟนเพลงลูกทุ่งขนาดแท้โดยเฉพาะ
พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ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

ครั้ง หนึ่ง หน้าเท้าสุรนารี เคยได้มีหนุ่มสาวคู่เคียงสาบาน
ต่างว่าจะรัก ไม่เปลี่ยนแปลชั่วการ
หากใครผิดคำสาบานให้มีอันเป็นไป
พ้นผ่านครั้งนั้นไม่นานต่อมา
โอ อนิจจา ฝ่ายสาวก็แปลพันไป
กลับมอบความรักให้กับชายอื่นไป
หนุ่มหนึ่งเขาตรองใจ ชอบช้ำมหายาโม
หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่ เอง
อยากจะตะเบง เปล่งเสียงร้องไห้ โฮ
มาถอนสาบานต่อหน้าย่าโม
เหมือนคนจวนสิ้นใจ
ย่าโปรดยกโทษให้เธอไปดี
อย่าให้มี คืนคมระทมอันใด
ลูกสุดแสนรัก
อยากให้เธอสุขใจ
อย่าโกรธแค้นเครื่องใด
ลูกขอรับไว้ผู้เดี
ยว

หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่ เอง
อยากจะตะเบง เปล่งเสียงร้องไห้ โฮ
มาถอนสาบานต่อหน้าย่าโม
ด้วยใจสุดช้ำเซโซ เหมือนคนจวนสิ้นใจ
ย่าโปรดยกโทษให้เธอไปดี
อย่าให้มีคืนคมระทมอันใด
ลูกสุดแสนรัก อยากให้เธอสุขใจ

คิดในใจว่าโอ้โหน้ำเพชร เลือกแบบเลือกเพลงแบบขอโทษนะพ่อเลือกเลือกเพลงแบบโอ้ฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยเพราะว่า
บางทีเพลงที่มันยากเกินไปแล้วเราไปไม่ถึงเนี่ยแทนที่เราจะได้คะแนนเนี่ยมันจะกลายเป็นเสียคะแนน โหแต่ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าน้ำเพชรแบบ

มันสื่อสารมากนี่พี่ไอ้พูดไปเสียงสั่นไปเลยเนี่ยพี่ไอ้

ดี โอ้โห ทำไมอะลูก

รู้สึกภูมิใจแทนพ่อเขาไง
เอออยาก โอ้ยอยาก โอ้โหน่ารักจัง
อยากให้เจอครูดีแล้วก็อยากให้เจอโอกาสดีๆ
เพราะรู้สึกว่าเขาเป็นนักร้องได้จริง

ซึ่งจะบอกว่าคนละร่องกับน้องน้ำเพชรเลยนะ

แต่ลูกก็สามารถร้องให้เป็นอีกแบบหนึ่งได้อะไรอย่างนี้
แต่เนี่ยให้น้ำเพชรไปศึกษาเพิ่ม
ก็คือว่าน้ำเพชรด้วยเสียงเขาแบบมีพลังเยอะเนอะ

ทีนี้ป้าตั๊กนึกว่าเพลงที่มันต้องใช้อารมณ์อย่างนี้

มันแบบเป็นเพลงที่กระชากอารมณ์มากเลยอะ

เขาหนักเขาล้วงเขาหยอดยังไงอะไร

ตั๊กเชื่อว่าเพชรจะต้องเป็นนักร้องลูกทุ่ง

พี่หอยเป็นไงบ้างครับกับถอนคำสาบาน

ฝึกฝนไปแล้วจะได้เจออะไรดีแน่นอน

ร้องดีจนพี่ไอซ์ถึงกับน้ำตาคลอแบบนี้
ไม่รู้ว่าน้องอิดจะน้ำตาตกในไปด้วยหรือเปล่า

ติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
เป็นลูกผู้ชายแท้
เหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา
คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา
ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ หนุ่มคนนั้น ก็คือ

นี่เองอยากจะตะเบง เปล่งเสียงร้องไห้ โฮ นี่ก็อีกหนึ่งหนุ่มเหมือนกันนะ
ที่มีความสามารถเกินตัวจริง

คุณอีกแล้วมาฟังบทเพลงเพราะจากน้องอิด
ในบทเพลงสัญญาน้ำตาแม่
คือจั่งบาปที่สร้างสูบยาเข้ามาย้ำใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล
ญ้อนลูกชายคนนี้ ต้องยากนำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็นจักที
เห็นลูกไทบ้านเพิ่นดี แต่ลูกแม่ตี

ตา เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา
คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่
บักคำพานที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก
ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล บักโตปัญหา คนเดิมสิเป็นคนดี แล้วได้แม่
สิตั้งใจลบเฮ็ดดีกบบาดแผลสิบ่ให้แม่เสียใจ
น้ำนมแม่เลี้ยงมาพาใหญ่ ลูกตอบแทนด้วยน้ำตา
เฮ็ดให้แม่ต้องนำแก้ปัญหา ที่ลูกชายก่อไว้
ลูกไทบ้านหาเงินให้แม่ แต่ลูกหา แต่เรื่องให้
ใหญ่จนมาเรียกคนบ่ได้ยังพอกำกา

เป็นลูกผู้ชายแท้เหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา
คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่
บักคำพานที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่
ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล
บักโตปัญหา คนเดิมสิเป็นคนดี
แล้วเด้ออีแม่ที่ตั้งใจลบเฮ็ดดีก็บาดแผล
สิบ่ให้แม่เสียใจ ขอสัญญากับน้ำตาแม่
ว่าต่อไปนี้ลูกสิตั้งใจ สิเฮ็ดโตเป็นคนดี
ขอบคุณครับ สัญญาน้ำตาแม่จากน้องอิดครับ
เสียงจะใสไปไหนเนอะเพราะเด็กน้อยโอ้โห
พ่อคุณพลังเหลือล้นจริงเกินตัวมากเลย
เป็นยังไงบ้างครับคุณยาย รู้สึก เป็น ไม่ไม่คุณยายอะ
คุณยายเหรอคุณยายรู้สึก ชัยโยชัยโยชัยโยเลย
มันมันมันมันมันบอกไม่ถูกว่ามัน ซึ้งไปในอารมณ์ในเพลง
อะไรอย่างเงี้ยคุณยายเอาใจเชียร์หนูนะ
เมื่อกี้เนี้ยอิดก็ร้องไปนะคุณยายแบบลุ้นหูเชียร์สุดตัวเลยอะ
แทบกระโดดออกมาร้องเองแล้วนั่นน่ะ นะครับตอนนี้ต้องมาฟังคณะกรรมการนะลูกนะ
พี่ตั๊กเป็นยังไงบ้างครับ ลูกทุ่งอีสานเนี่ยก็ต้องให้เขาอะนะ
ต้องเข้าคนนี้แหละ ลูกเอื้อนอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนะ
มันเป็นอะไรที่มันมันค่อนข้างยากแต่มันคือเอกลักษณ์ของทางบ้านเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่รู้สิถ้าตอนนี้นะเราเป็นนักร้องลูกทุ่งอีสานนะ
ถ้ามันที่ตื่นไปตักเป็นนะป้าตั๊กมองอิฐแล้วป้าตั๊กจะมองด้วยความภาคภูมิใจว้าว
เนี่ยรุ่นใหม่ของเราเว้ยอะไรอย่างนี้เนอะที่จะมาสืบสารต่อ
เนี่ยพวกเราหนักใจนะ โอ้ยตายแล้ว ขอบคุณพี่ตั๊กครับ
มันเป็นความอิ่มที่รู้สึกภูมิใจด้วย
คือต้องบอกเลยว่าทั้งน้ำเพชรแล้วก็ทั้งอิดวันนี้เลือกเพลงของ
เขาเรียกครูในทางของเพลงตัวเองเลย
คือถ้าเทียบพี่สันติดวงสว่างคือลูกทุ่งภาคกลางที่เป็นครู
มนแคนแก่นคูณก็คือครูของการร้องเพลงลูกทุ่งอีสานเลยเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ทำได้ดีทั้งคู่เลยจริง ๆ เพียงแต่ว่าอิดเนี่ยวันนี้เนี่ยมันมันเข้าทางเนาะ
ต้องบอกว่ามันเข้าทางเพราะว่าด้วยสำเนียงที่มันเป็นภาษาถิ่นของเขานะครับ
ความคุ้นชินที่เขาชื่นชอบด้วย แล้วก็การสืบทอดทาง ดี เอ็น เอ พันธุกรรม
ผ่านคุณย่าคุณยายมาด้วยขอให้โชคดีครับอิตครับ
บอกตามตรงว่า ไม่ได้ดูอิดเลย
อ้าว อ้าวแล้วดู ใคร ดู ดูคุณยายอย่างเดียวเลย คือคุณยายมาทั้งตัว
คือถ้าร้องออกมาร้องได้ออกมาร้องเองแล้วอะ นี่ไง
บักคำพานที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก

มันสัวคักที่ลืมดูแล
แล้วลูกเสน่ห์ของอิดนะ
ที่หาได้ยากแล้วเก็บเอาไว้เลยคือการ
การไล่โน้ตตั้งแต่ตัวต่ำขึ้นไปสูงที่ลูกคอมัน
เด้ออย่างเงี้ย นะที่แบบท่อนนั้นน่ะท่อนฮุกอะ
บักโตปัญหา คนเดิม
สิเป็นคนดีแล้วได้แม่
ที่ตั้งใจลบเหตุที่กบบาดแผล
สิบ่ให้แม่เสียใจ
คือตรงนี้ต้องเก็บไว้เลยนะลูกนี้คือลูก
ลูกเท่เขาเรียกลูกเท่เลยอะ
ลูกที่เป็นเอกลักษณ์ของอิดเลยอะ
ทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้น
เหมือนกันที่จะอวยพรทั้งน้ำเพชรแล้วก็อิดนะ
ให้เดินทางในสายเพลงเพลงของตัวเองเนี่ย
พี่หวังไว้ว่าน้องต้องโด่งดังแน่

พี่ก็เดาไม่ถูกนะแต่พี่ก็อยากให้พี่อิชนะนะ
แต่ว่าถ้ากรรมการให้ทีมของน้องไตรคุณชนะ
พี่ก็ดีใจนะ เพราะว่า อยากให้ทีมสามแนวเจ๋วจริงได้คะแนนบ้างเนาะ
สวยและยังใจดีอีก

จบจบจบ

น้องน้ำเพชรแล้วก็น้องอิดเลือกเพลงมาได้

เขามีครบทุกอย่างด้วยพลังเสียง
บุคลิกทุกสิ่งทุกอย่างเขามีครบเลยครับ
ฝึกฝนต่อไปครับน้ำเพชรครับมาถูกทางแล้วครับ

อิดเนี่ยบอกเลยว่ากินเรียบเลยครับ
บอกเลยว่าน้องอิดครับเกิดมา
ที่จะกระชากคอกล้องห้วยไล่
ใสซอกคอเบิ้ลปทุมราช

ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ

ในยกที่สองนี้ทีมไหน
จะเป็นฝ่ายชนะครับ

สองคะแนนจากคณะกรรมการนะครับ

ตอนนี้นะลูกครึ่งอีสานใต้นะครับ

มีคะแนนอยู่ที่สี่คะแนนนะครับ
รอบที่สามยกที่สอง

ยังมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสองคะแนน

ก็ดีใจมากเลยครับที่
อ่ากำลังจะตีเสมอครับ
กำลังจะตีเสมอเลย อ่า อะไรนะ
ใช่ไหม อย่างน้อยๆก็ครึ่งทางใช่ไหมลูก

อิดแล้วลูกเป็นไงครับ
ก็ไม่เป็นไรครับยังมีอีกหลายรอบครับ
แล้วก็ยังมีเพื่อนที่สามารถดึงคะแนนคะแนนกลับมาได้อีกครับ
เป็นกำลังใจให้เด็กซ่าทั้งสองทีมนะครับในร้องได้ยกกำลังซ่า
ดีใจกับทีมสามแนวแจ๋วจริงด้วยนะครับที่สามารถทำคะแนนในยกนี้เพิ่มมาได้อีกสองคะแนน
เป็นสิบสองต่อหกอีกหกคะแนนจะตีเสมอ
คุณผู้ชมส่งกำลังใจมาด่วนเลยจ้า

อาหรืออาหรือว่าอาหรืออาหรือว่ามีคนอื่น